ทุกผู้ชมครับที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
วัยรุ่นไปเคลียร์ปัญหากันนะฮะ

ถูกรุมฟันรุมแทงถูกถีบ
อ่างเก็บน้ำนะครับ

เสียชีวิตแล้วนะครับ เหตุการณ์เกิด ค่ะ

อ่างเก็บน้ำประมงในพื้นที่

ถีบลงอ่างเก็บน้ำไปเนี่ยอ่างเก็บน้ำนี่
กว้างใหญ่มากนะครับลึกสี่ถึงห้าเมตร ชุดประดาน้ำงมอยู่สองชั่วโมงนะครับ
ถึงเจอร่างและนำขึ้นมาได้นี่ฮะที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ
นายอมรินนามสกุลกุจจิอายุยี่สิบสองปีนะครับที่งมขึ้นมาได้
แต่ว่าสภาพร่างกายของเขานะครับนี่คือนายอมรินนะครับ มีแผลฉีกขาดที่หลัง
จากการโดนมีดแทงหนึ่งแผล แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสองคนถูกนำตัว
ส่งโรงพยาบาลนะฮะ วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตามคดีนี้นะครับ
ที่จุดเกิดเหตุได้คุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ชื่อนายนพรัตน์เนาสุวรรณ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตร
นายนพรัตน์บอกว่าเมื่อวานนี้สักบ่ายสองมีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มากันสักเป็นสิบคน
จอดที่ฝ่ายน้ำล้นแล้วก็จับกลุ่มกันอยู่เยอะเลยนะฮะ
ส่วนใหญ่อายุไม่ถึงสิบห้าปี จากนั้นช่วงเย็นเย็นมีอีกกลุ่มขี่รถมา
เหมือนกับว่านัดมาเคลียร์อะไรกันอยู่อยู่มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
ตอนนั้นรีบโทรแจ้งตำรวจแล้วเพื่อให้มาระงับเหตุนะครับ
เนื่องจากเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นมากันเยอะเดี๋ยวจะทำร้ายกัน
แต่ปรากฏว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็ใส่กันเลยนะครับ
กลุ่มที่โดนทำร้ายมีคนนึงวิ่งไม่ทันโดนรุมฟันนะฮะ
แล้วก็ โดนถีบตกลงไปในอ่างเก็บน้ำ เห็นมีการปาหินใส่ลงไปอีกด้วยนะครับ ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะขณะเดียวกันนะครับแฟนสาวของนายอมรินผู้ตายนะครับ
แฟนสาวนี่อายุสิบเจ็ดนะฮะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้เธอกับแฟนนุ่มนะก็คือนายอมรินที่เสียชีวิต
มากับเพื่อนอีกสองคน นัดกันว่าจะไปถ่ายรูปเช็คอินที่อ่างเก็บน้ำที่เกิดเหตุ
ระหว่างที่ขี่จักรยานยนต์ไปกันสองคันไปเจอกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง
บังเอิญเจอกันพอดี ระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่นั้นอยู่อยู่
มีคู่อริอีกกลุ่มหนึ่งขี่จักรยานยนต์กันมาเป็นสิบคน
รวมรวมแล้วเนี่ยสักประมาณสามสิบคนได้ ขี่ตรงเข้ามาที่กลุ่มของพวกเธอ
แล้วก็มาหาเรื่องเพื่อนในกลุ่มฝั่งนั้นก็ยิงปืนขึ้นฟ้านัดหนึ่ง
ทุกคนก็ต่างคนต่างวิ่งตกใจนะฮะบางคนวิ่งหนีลงทุ่งนา
เพื่อเอาตัวรอดออกถนนใหญ่ก็มีนะครับส่วนตัวเธอกับนายอมรินผู้ตายเนี่ย
ก็พากันวิ่งหนีเหมือนกันแต่นายอมรินวิ่งไม่ทันนะฮะ
วิ่งหนีไม่ทันกลุ่มคู่อริเนี่ยตามมาทันนะฮะ
มากันสี่คนนะครับที่ตามทันชุดนั้นนะครับ
แล้วก็รุมทำร้ายใช้มีดฟันที่หลังใช้ไม้เบสบอลทุบตี
แฟนของเธอก็พยายามวิ่งหนีแล้วนะฮะแต่ว่าถูกไล่เตะไล่ถีบ
จนกระทั่งกระเด็นตกลงไปในอ่างเก็บน้ำ อืม
ตกลงไปในอ่างเก็บน้ำกลุ่มคู่อริยังเอาหินเนี่ย
ปลาใส่ตามลงไปอีกเธอพยายามบอกให้หยุดแต่พวกนี้ก็ไม่หยุด
แล้วมีหนึ่งในนั้นพูดว่าจะเอาให้ตายนะครับ
แฟนของเธอเนี่ยหมดแรงว่ายน้ำต่อไม่ไหว
ตอนที่ลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยเขายังไม่ตายนะฮะแต่พวกนี้บอกจะเอาให้ตาย
แล้วก็จมหายไปต่อหน้าต่อตาครับส่วนในพวกนี้
ก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป

รู้ค่ะเพราะว่ามันเป็นเพื่อนเรียน

เธอบอกว่าคนที่ลงมือทำร้ายแฟนของเธอเนี่ยเธอจำได้นะครับ

ที่ทำร้ายไล่ฟันไล่เตะไล่ถีบ

เธอบอกว่าเธอจำได้หมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดควนป้อม

นี่คือช่วงที่ศพ
ถูกส่งมาถึงนะฮะ ค่ะ

ร้องไห้นะคุณแม่กับน้องสาว
ก็ยืนกอดคอกันร้องไห้

คือพี่ที่เสียชีวิตนั้นจับแบบไม่ปล่อยเลยฮะ

มีน้องสาวจับมือพี่นะฮะ

โอ้โหงมกันอยู่

เพื่อนของลูกชายบอกนะฮะบอกแม่ว่า

ยกมือไหว้ร้องขอชีวิตแล้วนะฮะ

ไล่ฟันตกลงไปในอ่างเก็บน้ำเนี่ย

ลูกเนี่ยจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา

ทำด้วยอะไร ถึงทำกับ

เพื่อนบอกว่าไม่ได้เกิดจากลูกของเธอนะครับ

อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้

ก็อายุสิบเจ็ดปีสองคนนี้นะครับ

ทั้งสองคนที่มามอบตัวเนี่ย

ตอนนี้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการต่อ

ผลต่อว่ามีอีกกี่คนที่ไปทำร้ายเขา
แล้วเรื่องราวมันเกิดจากอะไรยังไงกันแน่